หนุ่มหล่อนะคะคชานนทนันค่ะบอกเลยว่าคนนี้มากความสามารถนะ
ล่าสุดมีผลงานอะไรบ้างไปอัปเดตกันหน่อยนะคะ
คุยไปด้วยชิวกินปิ้งย่าง ขอไปด้วยได้ไหม

ไม่ทันแล้วเจ๊กะรีนนะคะเขาไปกินปิ้งย่างพร้อมคุยกับหนุ่มคชามาให้แล้ว
เรียบร้อยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐพี่แจ๊กกะรีนอยู่กับคชานั่นเอง ค่ะ สวัสดีครับพี่ แจ๊
เวลาคุยกับศิลปินเราต้องคือคุยเรื่องเพลงอะมันต้องฟินตอนกินด้วย อ๋อ

ซึ่งคชาก็แนะนำร้านนี้มาเลย ค่ะ จริงๆมาร้านนี้บ่อยไหมคะ? ใช่ครับ
มีโอกาสมาอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าเป็นร้านที่ใกล้บ้านมาก

คนเคยรักก็เพราะคนเคยรัก
เลยอยากทักว่าสบายดีอยู่ไหม
คนเคยห่วงอดเป็นห่วงไม่
แต่ว่าจริงๆตอนนี้คชามีเพลงนี่ ใช่ครับมีเพลงครับ

เป็นห่วงไม่ไหวเป็นอย่างไรอยู่ดีไหมช่วยบอก ปล่อยมาแล้ว ปล่อยมาแล้วครับกระแสตอบรับก็ดีพอสมควรเลยครับ อ๋อค่ะ
เพราะว่ากระแสแรปเปอร์กำลังมา

คนเคยรักก็เพราะคนเคยรัก เลยอยากทักว่าสบายดีอยู่ไหม
คนเคยห่วงอดเป็นห่วงไม่ไหวเป็นอย่างไรอยู่ดีไหมช่วยบอกที อ่าเห็น
บอกว่าเพลงนี้ก็คือตั้งใจมากใช่ไหมคะ ใช่ครับเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ตั้งใจครับ เพราะว่าเราเราเสร็จเอ่อเขา
เรียกว่ายังไงอะปิดอัลบั้ม ปิดอัลบั้มที่
แล้วไปเมื่อช่วง

ช่วงปลายปีเราก็เปิดเหมือนแบบเปิด อี พี ใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ อ๋อก็

คือการ สู้กับตัวเองมากกว่า
คือโอเคเราต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อย

เราจะสร้างสรรค์ผลงานของเราออกมายังไงบ้าง

ถามถึงสาวกันค่ะมีมีแฟนไหมคะตอนนี้?

ทำไมอะคะ ก็

มันก็ยุ่งอะแต่แบบผมรู้สึกว่าแบบโดยส่วนตัว

ถ้ามันจะมีมันก็มี แต่ชอบผู้หญิงเนาะ

ใช่นี่ไงถามตอนนี้งงไปหมดแล้ว

ร้านนี้ด้วยค่ะ อยู่แถวไหนคะ

แล้วก็ลาไปพร้อมกับนี่เลยความฟินกับวันนี้เมนูวันนี้